แต่ว่าร้านที่จะพาไปทานต้องบอกว่ามันเลิศเลอมาก
โดยเฉพาะเมนูเป็ดนะคะเพราะว่าเป็ดย่างเนื้อนุ่มหนังกรอบมากเลยคุณผู้ชม
ไปดูกัน ไปกันนี่เลยค่ะ ร้านซุปเปอร์ดักเป็ดย่างนาหนองค่ะ
เขาโปรโมทเลยว่าอร่อยเนื้อนุ่มหนังกรอบแล้วก็เป็นสูตรเด็ดที่มาจากร้านดังในกรุงเทพมหานครนะคะ
เจ้าของร้านเนี่ยเขาไปทำงานที่นั่นมาหลายปีโอ้ยเชี่ยวชาญชำนาญแต่พอถึงจุดอิ่มตัวก็เลยกลับมาที่บ้านที่จังหวัดเลย
มาเปิดร้านเป็นของตัวเองเจ้าของร้านก็คือคุณยงยุทธ์น้อยหานนะคะ
บอกว่าพอมาเปิดร้านแล้วลูกค้าตอบรับเป็นอย่างดีเลยค่ะเพราะว่าร้านซุปเปอร์ดักน่ะมีความพิเศษก็คือเนื้อเป็ดนุ่ม
แต่หนังเนี่ยกรอบหาทานยากคุณผู้ชมลองส่องดูใกล้เห็นไหม หนังมันจะแห้งกรอบอะค่ะคุณมันจะไม่ได้มันเยิ้มนะ
แล้วเนื้อเนื้อเน้นเนื้อแน่นเลยนะเขาก็เลยบอกเคล็ดลับมานะว่า เป็ดที่นี่ที่อร่อยเพราะว่าใช้เป็ดเชอรี่
สั่งตรงมาจากกรุงเทพทุกวัน
แล้วก็จะนวดตัวเป็ดเพื่อให้เนื้อนุ่มให้เครื่องเทศมันเข้าเนื้อ
แล้วก็ไปตากแห้ง สองสาม ชั่วโมงก่อนแล้วถึงจะเอาไปอบนะคะ
พออบออกมาก็จะได้สีสวยแบบนี้

เห็นแล้วก็อยากจะสั่งข้าวหน้าเป็ดทานซะวันนี้เลย

ใครที่ไปจังหวัดเลยคุณผู้ชมไปแวะได้นะ
ร้านซุปเปอร์ดักเป็ดย่างนานองอยู่ที่กิโลเมตรศูนย์
ถนนเลยด่านซ้ายตรงข้ามสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเลยอำเภอเมืองเลยค่ะ

ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หก เจ็ด ซุปเปอร์ดักเก้าเก้
บนะคะเป็ดย่างหนังกรอบนะจ๊ะ

แบ่งลูกแบ่งหลานด้วยนะจ๊ะอย่าอร่อยคนเดียว

ความอร่อยนี่สุดยอดเลยนะครับ
เห็นแล้วแบบอยากทานด้วยเลยนะ